คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศนะคะ
พิธีชาปนกิจศพของพี่โรเบิร์ตสายควันค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะต้องบอกว่ามีศิลปินตลกดารานักร้องต่างพร้อมใจกันขึ้นโชว์การแสดง
ในพิธีชะปนกิจศพพี่โรเบิร์ตสายควันที่วัดสุทธิสะอาด
ในงานจัดแบบงานวัดนะคะเพราะเป็นรูปแบบที่พี่โรเบิร์ตชอบมาก
ความตั้งใจของเพื่อนค่ะตั้งใจให้การจากลากันครั้งสุดท้าย
ถึงแม้จะเศร้าเพียงไหนแต่ก็อยากให้จากกันด้วยรอยยิ้ม
จากกันด้วยความรักความผูกพันที่ทุกคนมีต่อพี่โรเบิร์ต
เราประมวลภาพมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยติดตามพร้อมกันค่ะ
นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของโชว์เมื่อคืนนี้นะคะ
มีทั้งพี่กุ้งสุธิราชพี่เอกราชสุวรรณภูมิ
แล้วก็พี่แจ๊คธนพลรวมไปถึงเบิ้ลปฐุมราช
ที่ต้องบอกว่าฝนตกหนักจนนักดนตรีเล่นไม่ได้นะคะ
แต่หนุ่มเบิ้ลเองก็ร้องกันแบบสดเลยค่ะ

คุณผู้ชมเมื่อคืนนี้การแสดงก็เลยต้องหยุดลงเพราะทีมงานเขาเป็นห่วงเรื่องกระแสไฟ
กลัวว่าจะไม่ปลอดภัยกับประชาชนที่มาร่วมงานนะคะ
และถึงแม้ว่าตั้งใจจะให้เป็นการจากกันด้วยรอยยิ้ม
แต่พอถึงเวลาที่ต้องส่งกันจริงช่วงที่ถึงพิธีเผาจริงตอนสี่ทุ่ม
ทุกคนก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าอะไรนะคะ
โดยเฉพาะคนในครอบครัวทั้งลูกและภรรยาอย่างพี่แจ๋ว
นี่ก็เป็นลมล้มพับไปเลยค่ะ
พี่บอลเชิญยิ้มก็ต้องดมแอมโมเนียด้วยอีกคนนะคะ
และไม่ว่าพิธีเผาจริงจะดึกดื่นแค่ไหน
แต่ประชาชนและพี่น้องศิลปินคนรักพี่โรเบิร์ต
ก็ยังอยู่ร่วมส่งพี่โรเบิร์ตจนถึงวินาทีสุดท้ายกันอย่างเนืองแน่นค่ะ
ซึ่งหลังจากนั้นกลุ่มศิลปินตลกนำโดยแจ๊คชวนชื่น
บอลเชิญยิ้มป๊อปปี้สามบาทห้าสิบก็ได้ร่วมร้องเพลงให้พี่โรเบิร์ต
จริงการแสดงนี้ตั้งใจโชว์บนเวทีคอนเสิร์ตนะคะ
แต่เนื่องจากฝนตกทุกคนก็เลยตัดสินใจทำหน้าที่
ทำอยู่ที่หน้าเมนเพื่อพี่โรเบิร์ตเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ

โอ้โห ขนลุกนะ

จะนำอัฐิของพี่โรเบิร์ตไปลอยอังคารที่วัดหลวงพ่อโสธร

หลังเสร็จสิ้นพิธีค่ะพี่บอลเชิญยิ้มได้โพสต์ภาพชวนขนลุก
ซึ่งเป็นภาพถ่ายในพิธีชาปนกิจโรเบิร์ตสายควัน
พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าใช่พี่ไหมหลับให้สบายเนอะ
โดยในภาพค่ะมีเงาดำคล้ายกับคนนั่งยิ้มอยู่บนเมนลอย
และคนที่เห็นเนี่ยต่างก็แชร์กัน
พร้อมกับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากนะคะ
บางคนบอกว่าเฮ้ยคล้ายกับพี่โรเบิร์ตสายควันเลย

พร้อมกับยิ้มด้วยขอบคุณที่เห็นคนรักเขาเยอะมากมายขนาดนี้นะคะ
บันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่โรเบิร์ตสายควันมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ